เหตุการณ์หนึ่งหลังจากที่เป็นข่าวไปนะคะ
เหตุการณ์ที่มีอาจารย์หนุ่มมหาวิทยาลัยย่านปฐุมธานี
พานักศึกษาสาวไปเปิดห้องพักเพื่อร่วมหลับนอน
กับการจะแลกเกรดให้ผ่านวิชานั้นอะไรอย่างนี้
แล้วก็ถูกซ้อนแผนจนทำให้ตำรวจจับกลุ่มออกไม้จับนะคะ
ตอนนี้อาจารย์หนุ่มก็ออกมาประกันตัวสู้คดีแล้ว

อาจารย์คนนี้ไม่ได้มีพฤติกรรมเฉาแบบนั้นเลยนะคะ
เชื่อว่าเป็นการจัดฉากแล้วก็โดนกันแกล้งแน่
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เดินทางไปที่ย่านทุ่งสองห้องกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เพื่อไปยังบ้านของอาจารย์หนุ่มที่เป็นข่าว
หลังทราบว่าเมื่อคืนวานที่ผ่านมา
อาจารย์เขาใช้หลักทรัพย์จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ประกันตัวออกมาจากการถูกคุมขังที่สพพระอินราชาแล้วนะคะ
พอไปถึงพบว่าบ้านก็เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น
ได้เข้าไปสอบถามคนที่อยู่ในบ้าน

บอกว่าเธอเป็นญาติกับอาจารย์คนดังกล่าว
แต่ตัวของอาจารย์หนุ่มไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้ว

เพราะว่าตัวอาจารย์ไปอาศัยอยู่กับครอบครัวข้างนอก
หลังเกิดเหตุการณ์นี้ยังไม่มีการติดต่อกับอาจารย์หนุ่ม
ปกติอาจารย์หนุ่มเป็นคนดีพูดจาเพราะไม่กินเหล้าสูบบุหรี่
แล้วก็รักครอบครัวไม่เคยเห็นมีเรื่องชู้สาวนะคะ

หลังทราบข่าวเธอเองก็รู้สึกตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทำให้เธอคิดมากถึงกับนอนไม่หลับค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่จริงแน่นอน
เพราะว่ามั่นใจในตัวของอาจารย์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าน่าจะถูกจัดฉาก
กันแกล้งจากคนที่มีปัญหาด้วย
และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์หนุ่มก็เรียนจบถึงปริญญาตรี

ยืนยันเสียงหนักแน่นว่าอาจารย์หนุ่มไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะคะ
ไปฟังเสียงของญาติอาจารย์กันหน่อยค่ะ ฉันกลัวจัดฉาก ยังไงครับ อืมกลัวจัดฉาก ยังไงครับคุณน้าลอง กลัวจัดฉากว่าจะมีเรื่องกับแล้วคอมเมนต์กันหรือเปล่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มีเรื่องเราคิดว่า ลึกๆต้องมีเรื่องกับที่ทำงานเขาแหละ
เด็กคนนี้เป็นเด็กดี ไม่อยากเชื่อ
เพราะว่าเด็กมันเป็นคนดีเป็นคนดีมาก

ทำไมนักศึกษาคนนั้นเขาจะต้องมาทำแบบนี้ อืมก็
นั่นน่ะสิมันเป็นเพราะอะไร

อันนี้ญาติเขามั่นใจญาติมั่นใจว่าเป็นการจัดฉาก
อาจจะมีปัญหากับบุคลากรในมหาวิทยาลัยด้วยกันหรือเปล่า
แล้วเลยถูกกันแกล้งแต่ว่าในเรื่องของการที่บอกว่า

อันนี้จริงมันก็เป็นเรื่องที่ยืนยันไม่ได้เลยนะ
และภาพที่เกิดขึ้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
เป็นช่วงที่ตำรวจเขาถ่ายคลิปเอาไว้
ในช่วงที่เข้าไปจับกลุ่มในที่ห้องพักเนี่ย
คือตำรวจไปเจอจัดเลย
แล้วนักศึกษาเขานุ่งผ้าขนหนูอยู่ด้วยนะ
คือเขาคือทำทุกอย่างให้จับอาจารย์คนนี้ให้ได้
เขาเตรียมพร้อมอย่างดีมากนักศึกษาคนนี้นะ
เพราะว่าตำรวจเข้าไปในเวลาอันรวดเร็วมาก
คือตัวนักศึกษาเองถ้าคิดในมุมของเราก็คงจะกลัวเหมือนกัน

ถ้ามันปล่อยเวลายืดยาวเดี๋ยวมันจะเสียหายเกิดขึ้น

และอาจารย์รายนี้ก็ถูกตำรวจจับกลุ่มนะคะ
ค่ะก็นั่นแหละที่น่าสนใจก็คือเรื่องของใบเสร็จนั่นแหละ

มันมีรายการซื้ออะไรบ้างซื้อเปปซี่
ถ้าไม่มีเจตนาอันนี้มันก็พูดยากใช่ไหมคะ

ขณะที่นักศึกษาสาวคนอื่นที่เคยเรียนวิชาคอม

ก็เปิดเผยกับทีมข่าวด้วยนะคะว่า
ต้องเจอกับอะไรมาบ้างเมื่อมาลงวิชาเรียนกับอาจารย์หนุ่มรายนี้
ค่ะ เพราะว่าทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนักศึกษาคนอื่นๆ

คนอื่นที่เคยลงเรียนวิชาคอมพิวเตอร์กับอาจารย์คนนี้

จะมาเปิดเผยว่าต้องเจออะไรบ้างถ้าจะลงเรียนวิชานี้
เป็นการบอกต่อกันมาสำหรับนักศึกษาหญิงนะคะ